กระผมชลน่านศรีแก้ว เพื่อไทยจังหวัดน่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสมาชิกรัฐสภา

เพื่อกลับเรียนกับท่านประธานว่าจะขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิง
จากสมาชิกที่ได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านสมาชิกได้กล่าวหาถ้าผมไม่ชี้แจง
ก็เกรงว่าจะเป็นข้อที่เสียหาย โดยเฉพาะในตำแหน่งของสมาชิกรัฐสภา

ท่านประธานที่เคารพครับ ตระบัดสัตย์จนต้องลาออก
เป็นคำพูดที่ถ้าพูดในสภาแห่งนี้
ก็ถือว่าผู้อภิปรายกล้าหาญนะครับ
ที่จะนำคำพูดนี้มาใช้ในที่ประชุมรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ เพราะเงื่อนไขที่ผมได้กระทำไป
ถ้าเป็นการตราบัดสัตว์แล้วลาออก มันก็ย้อนแย้งกันอยู่ในตัวมันเอง
ก็ขออนุญาตชี้แจงด้วยความเคารพครับว่า
ผมต้องลาออก เพราะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้
ผมตั้งลาออกเพราะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมได้พูดไว้
ถ้าผมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้พูดไว้

ความคิดและนิยามหลังนี้เนี่ย
น่าจะเป็นวาธกรรมที่ทำให้สังคมนี้เจ็บป่วยอย่างมาก
เป็นการเจ็บป่วยทางสติปัญญา ที่น่าเห็นใจอย่างยิ่ง
เพราะสุขภาวะขนาดนี้เนี่ย
คนกลุ่มหนึ่งสร้างความเจ็บป่วยขึ้นในสังคม

ประชาชนโดยรวมบาดเจ็บประเทศชาติเสียหาย
ท่านรัฐมนตรีครับเอาเฉพาะที่พาดพิงถึงท่านนะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมต้องการชี้แจงว่า

เพราะผมเอง
แม้จะไม่เกิดการเจ็บป่วยจากคำว่าตระบัดสัตย์แล้วลาออก
แต่ภาพส่วนใหญ่ครับจะทำให้สังคมเสียหายและเจ็บป่วย

การที่ผมลาออกกับการรับตำแหน่งรัฐมนตรี
ถ้าผู้อภิปรายได้ตระหนักรู้ซึ่งระบบรัฐสภา
ระบบเสียงข้างมากที่ท่านใช้อยู่ในขณะนี้

มันเป็นคนละเงื่อนไขและคนละประเด็น
ถ้าไม่ยอมรับเสียงข้างมาก
ยอมรับด้วยความ เป็นไปตามอำเภอใจ

ระบบรัฐสภาคือระบบเสียงข้างมาก
ประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นอย่างไร

ถ้าท่านไม่ยอมรับท่านอยู่ในระบบนี้ไม่ได้

ที่ห่วงความปลอดภัยของประเทศชาติและประชาชน
ถ้ามีเงื่อนไขที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติและประชาชน
เสียงข้างมากปฏิเสธท่านแน่นอน

ผมเองต้องขอบคุณท่านประธานที่ ได้ให้ ประท้วงครับ
เพื่อนสมาชิกได้ถอน คำว่าต บัดสัตว์ ผมว่าท่านชี้แจง พอที่พาดพิงพอพอแล้วนะครับ
ครับท่านประธานครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เพื่อนสมาชิก ได้ เปลี่ยนถ้อยคำว่าโกหก ทางทาง ผู้ที่อภิปรายเขาได้ ได้ได้ถอน แล้วนะครับ
ผมเองต้องขอบคุณท่านประธานครับ
ต้องขอให้เพื่อนสมาชิกได้ถอนคำว่าโกหกด้วย
เพราะไม่เป็นเรื่องที่โกหก
ถ้อยคำนี้จะบันทึกอยู่ในสภา

คนรุ่นหลังมาศึกษาแล้วเนี่ย

ท่านลำตีขอให้ถอนคำว่าโกหกนะครับ

เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม
ปิยรัฐชงเทพครับผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนากรุงเทพมหานครในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับ ท่านผู้ประท้วงครับ
ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ผมถอนคำว่าท่านโกหกแล้วท่านถึงลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค
สิ่งนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับ และเป็นสิ่งที่ประชาชนรับรู้
และเป็นสิ่งที่ท่านแถลงก่อนที่จะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ
ฉะนั้นผมขอให้ท่านชี้แจงว่าผมพูดว่าท่านโกหก
เพื่อไปเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามแต่นี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อรับผิดชอบนั้น
ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างไรครับ ขอให้ท่านได้ชี้แจงเพิ่มเติมครับว่าท่านไม่เคยได้มีการแถลงเรื่องนี้แล้วถึงลาออกครับขอบคุณครับ ท่านท่านปรีครับเชิญครับสั้นๆนะฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตครับขออนุญาตท่านรัฐมนตรีที่กำลังจะตอบครับ คือจริงๆตะกี้นี่ ท่านรัฐมนตรี ท่านนายแพทย์ชลน่านเนี่ย ได้กล่าวหาว่าผู้อภิปรายเนี่ย
อภิปรายพาดพิงแล้วก็ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงประธานต้องวินิจฉัยสิครับ
ผมนั่งฟังประธานไม่ได้วินิจฉัยเลย หลายเรื่องประธานไม่เคยวินิจฉัยเลย
แล้วไม่เคยให้ตกผลึก ประธานต้องวินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ใช่
ถ้าใช่แล้วต้องให้เขาถอนถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องให้เขาถอน
แต่นี่เอาไปเอามาต้องให้รัฐมนตรีเป็นคนตอบอีก
ประธานต้องวินิจฉัยดิครับประธานนั่งเป็นประธานตาม ข้อบังคับ การประชุมครับ
ประธานต้องวินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ใช่ก่อนครับขอบพระคุณมากครับ